มาดูเรื่องของพลเมืองดีคนหนึ่งค่ะเขาขับรถไปแล้วก็ไปเจอเด็กหญิงชาวต่างชาติอายุประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปีนะคะเดินอยู่คนเดียวสอบถามถึงได้รู้ความว่าน้องกำลังจะเดินไปที่สุวรรณภูมิเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินกลับบ้านไปที่เมืองจีนค่ะ ถ้ามันมีรถอะ พี่เปิดกระจกถาม

ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณพ่อก็มารับน้องกลับบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหต้องบอกโชคดีจริงๆเจอคนดีนะคะก็เลยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เจอคุณพ่อในที่สุดนะคะไม่งั้นอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ค่ะ